มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่จังหวัดระยองค่ะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นการทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียน
หน้าผู้ปกครองแล้วก็เด็กเพราะว่าเป็นช่วงเวลาเลิกเรียนพอดีนะคะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยถอยรถนะคะแล้วก็ลงมาจากรถทำร้ายร่างกายคุณลุงที่ขับรถตามมาค่ะ
นี่แล้วมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ล้มนี่หันมาเห็นพอดีตาล้มตรงนี้นี่ตาเป็นลม โอ้ยมันต่อยเขา เนี่ย
มันเตะเขาสิ เออเตะรถ

เป็นช่วงเวลาเลิกเรียนนะคุณณัฐพงศ์ก็ มีผู้ปกครองมีเด็กพลุกพล่านนะคะมารับมาส่งกันนะคะ ฮะ
รถคันนี้คือมีลักษณะเหมือนกับว่า มีการถอยรถนะคะ
แล้วมอเตอร์ไซค์รถที่เขาตามมาเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะถอยมาชนก็มีการบีบแต่มีการบีบแต่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ลงจากรถแล้วก็ในภาพเราจะเห็นว่ามีปากเสียงกันนะคะระหว่างสองฝ่าย
แล้วคนที่ลงจากรถเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายคนที่อยู่ในรถอีกคันหนึ่งนะคะซึ่งก็คือคุณลุงนั่นเอง
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบท่ามกลางสายตาของเด็กผู้ปกครองนะคะ
ในหลานของคุณลุงที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ร้องไห้อยู่ในรถเนี่ยค่ะเด็กก็ตกอกตกใจนะ
นี่คือเหตุการณ์ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งของวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ
วันนี้ทีมข่าวไปบ้านของผู้เสียหายค่ะนะคุณลุงเล่าให้ฟังบอกวันนั้นไปรับหลานที่โรงเรียน
ก็จอดอยู่ตรงไหลทาง คู่กรณีเนี่ยถอยถอยรถมาในระยะกระชั้นชิดเขาก็เลยบีบแตรไป
การบีบแตรเนี่ยก็เลยทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยไม่พอใจลงมาต่อว่าก็มีปากเสียงกัน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายก็โชคดีที่พลเมืองดีมาช่วยไว้ได้ทันก็เลยไม่บาดเจ็บมากค่ะ ชกต่อยผมเลยผมนั่งอยู่บนรถ นั่งอยู่บนรถแล้วใครเป็นคนเปิดประตูออกมา เขา
เขาเป็นคนเปิดประตู เลย อ๋อเปิดประตูแล้วก็ชากออกมาชก อ๋อ อืมชกในรถก่อน แล้วก็มาเปิดประตู กระชากผมลงมาใช่ชก ในรถก่อนเพราะผมไม่ได้ขึ้นกระจกไง ผมลงกระจกไว้ อ่า ก็ไปเลยชากลงมาเตะข้างหลังอีก พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะเล่าบอกว่าเขาเห็นลุงเนี่ยมารับหลาน
แล้วคู่กรณีจะถอยรถจอดแต่ลุงเนี่ยก็กลัวว่าจะถอยชนก็เลยบีบแตรสองครั้ง
ตรงนี้ทำให้คู่กรณีไม่พอใจนะคะมีการชูนิ้วกลางใส่
แล้วช่วงที่คุณลุงขับรถก็พยายามเร่งเครื่องเพราะว่ารถจะดับ
คู่กรณีไม่พอใจก็น่าจะเข้าใจว่าเร่งเครื่องใส่เขาจนเกิดการชกต่อยนะคะ
ก็ทางคนที่เห็นเหตุการณ์บอกรถลุงไม่ค่อยดีจริงต้องคอยเร่งเครื่องตลอด
เพราะเขาเองเนี่ยเคยไปถอยรถให้ค่ะเนี่ยค่ะสำหรับคดีความนะคะ
ด้านคดีความเนี่ยตำรวจสพเมืองระยองบอกว่า
นายอัธยาเนื่องโคตะอายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุได้เข้ามามอบตัวแล้ว
ตั้งแต่ตอนเช้าของวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยตัวไป
ส่วนจะเข้าข่ายความผิดข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่
อันนี้ต้องรอผลตรวจร่างกายจากผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็เรียกตัวผู้ต้องหามาสอบสวนดำเนินคดีอีกครั้งค่ะ